จะมีความเคลื่อนไหวอีกแล้วที่หน้าพักเพื่อไทย

นักข่าวไปสังเกตการณ์บอกว่าเพื่อไทยก็
ณเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไร
การชุมนุมคือที่ผมว่านี่ครับ

วันนี้เขานัดกันตอนเย็นนะครับ

ตอน สิบแปดนาฬิกาแปดสิบนาที
ขอไปสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีขออภัย

ตลอดทั้งวันก็อย่างที่ผมนำเรียนฮะ
ยังไม่มีการนะครับเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไร

จะไปทำกิจกรรมเปิดแคมเปญ
ส่องไฟให้ทางประชาธิปไตยนะครับ
ที่ทางเท้าหน้าที่ทำการพักเพื่อไทยฮะ

โพเพลโพเพลหน่อยนะครับก่อนทุ่มหนึ่ง

มีป้ายมาเตือนเนี่ยนะฮะพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุก
ฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย

ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ก็ขอความร่วมมือทุกคนออกจากที่ทำการพักนะฮะ
ห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในอาคาร

แต่แต่มีนักข่าวไปปะครับ

มีรถตำรวจนครบานนะครับ
บรรทุก ตำรวจควบคุมฝูงชนหรือว่าคอฝอ

มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปที่พักเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะว่า
เพราะว่าตรงนี้ที่ไปเจอเนี่ย
เจออยู่ตรงเส้นอโศกตัดพระรามเก้าน่ะ ใช่ค่ะ

แล้วก็แต่ละคันก็มีตำรวจอยู่ประมาณสิบนาย
มีประมาณสิบคันนะคะที่ขับต่อเนื่องกันมาเนี่ยค่ะ
ก็คาดกันว่าน่าจะไป
เพื่อที่จะรองรับการทำกิจกรรมในช่วงเย็นวันนี้

และการชุมนุมที่จะไปที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะครับ

คุณเศรษฐาทวีสินเพราะว่า
วันนี้เนี่ยนะครับคุณเศรษฐา
วันนี้เป็นการเปิดสนามฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับนะครับ
คุณเศรษฐาจะไปเชียร์นะฮะที่สนามบุญญจินดานะครับของ โปลิสเทโร
ซึ่งจะเป็นการออกงานครั้งแรกนะครับหลังจาก คุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับความเคลื่อนไหวจากสนามบุญญจินดานะครับถนนวิภาวดีรังสิตนี่เอง
คุณเศรษฐาก็เป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วก็เป็นแฟนบอลด้วยครับ
ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้ก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรมากนัก
ยังไม่รู้ว่าจริงแล้วหลังกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย

เพราะว่าตัวเลขเสียงทางฝั่งรัฐบาลก็ยังไม่ครบนะคะ
ก็ต้องรอจับตาดูในวันพรุ่งนี้ต่อไป